บอกเลยว่าไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเด็กถึงจะมีวันเด็กกับเขาได้
พวกเราก็มีวันเด็กได้ถ้าหัวใจเราเด็ก
อย่างสามสาวบ้านนี้นะคะพี่น้องกันหน้าตาดีทั้งบ้านเลย
เนยแจมฝาแฝดกันอยู่แล้วแล้วก็พิกเล็ตน้องเล็กนะคะ
เขามีสถานที่มาแนะนำสำหรับลานกิจกรรมงานวันเด็กที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะค่ะ
น้องหนูจะได้พบกับตัวการ์ตูนสุดเทอร์เลนส์ในดวงใจนะคะอย่างชินจังจอมแก่นค่ะ
ก็ภายในงานเนี่ยสามพี่น้องเขาก็ยังได้มอบความสุขทางเสียงเพลง
การร้องเพลงการ์ตูนให้เด็กได้ฟังกันอีกด้วยนะคะ
เจอทั้งสามสามแล้วนะคะพี่แจ๊กกะรีนก็เลยขออัปเดตเรื่องของหัวใจกันสักหน่อยค่ะ
โดยเฉพาะสาวเนยเนี่ยช่วงนี้แหมผอมลงเหลือเกิน
เตรียมจะมีข่าวดีกับหนุ่มฤทธิ์กาชัยหรือเปล่าคะ
ดูแลตัวเองสวยขึ้นไปฟังจ้า
ไม่ค่ะเราก็ต้องแบบว่าฟิตหุ่นไว้หน่อยอะไรอย่างนี้
ช่วงนี้ก็เปล่งปังนะคะ มีไขมันเยอะ

ก็อืมไม่เลยค่ะคือแบบปกติมากเลยแต่ว่าช่วงนี้แบบ
อาจจะกินเยอะมั้งแต่เราว่าเราก็ไม่ได้กินเยอะนะ

ก็ไปกันทั้งครอบครัวเลยค่ะ